ผักแพงเราไปกินหอยกันดีกว่า
ชอบครับ ชอบฮะชอบหอยแครงครับ ชอบใช่ไหม คุณเบิร์ต
กัดหอยแล้วไม่ได้เจอแต่เนื้อหอยอย่างเดียว
เจออะไรอะ มันเจออะไรกรึบฟันแทบหักอะ
เออนี่อย่างที่เห็นข้างหลังเลยนะฮะ
ผัวเมียชอบย่างหอยกินหอยเสร็จแล้วเจอนี่
ข้างหลังวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งข้างหลังคุณอาริยาเนี่ย
เขาไปซื้อที่ไหนกันนี่ชอบกินหอยมาก
ทำไมไม่เคยเจอมุกเลยอะ เออนั่นสิ
นี่สองสามีภรรยาคู่นี้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น

คือ หก ปีที่แล้วมันยังไม่มีเรื่องของมุกเมโล

แต่ทีนี้พี่เขาเก็บไว้หลายปีแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเขาไปซื้อหอยมา
หอยพอกไปซื้อมาจำนวนหนึ่ง
เพราะว่าตอนนั้นหาทั้งกุ้งหอยปูปลาตามป่าชายเลน

ขณะที่กินหอยอร่อยอย่างที่บอกไป

เพราะไม่ใช่เนื้อหอยอย่างเดียว
มันมีเม็ดอะไรออกมาแข็งด้วย
คายออกมาดูโอ้เป็นเม็ดสีขาวนะ

แต่ก่อนไม่มีข่าวมุกเมโลไม่มีข่าวมุกในหอย

ก็เออสงสัยมันจะเป็นโอ้โห

ซื้อหอยแครงมาย่างกินที่บ้าน
นี่ไงที่พี่เบิร์ตชอบไงหอยแครง

เจออีกสองเม็ดคุณอะไรมันโชคดีขนาดนั้น

เพราะตอนนั้นอย่างที่บอกมันไม่เป็นข่าวเลยใช่ไหมฮะ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวรอลูกสาวโตก่อน

ทำต่างหูให้ลูกสาวเป็นเครื่องประดับ
ถ้าแบบนี้นี่คือครบเลยนะ ได้ต่างหูสองข้าง ได้แหวนหนึ่งวง ใช่ เป็นเซตนะคุณ อ่านะ
ได้ต่างหู๒ข้างได้แหวน๑วง
แต่ตอนนี้เอาออกมาดูใหม่
เพราะอะไรเพราะมันมีข่าวมุกเมโลมุกอะไรที่เจอในหอยอะไรต่างนานา
ก็เลยกะว่าโอ้อยากให้ผู้รู้ช่วยดูหน่อย
จะได้สบายใจแล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นเม็ดอะไรกันแน่
แต่ว่ายังไงก็ตามไม่คิดจะขายอยู่แล้วนะฮะ
คือพี่เขาเป็นเจ้าของสวนผลไม้ในตำบลพระพราม
เผื่อใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยากเข้าไปดูให้พี่เขา
จะได้ไปได้ถูกนะที่จันทบุรี
พี่เบิร์ตขอให้เจอนะขอให้เจอ
พี่บุ๊กอะทำผมโดนแซวเลย คุณผู้ชมแซวมา คุณเบิร์ตชอบหอยเหรอเออ ทำไมฮะ

ชอบกินอย่าให้สุกมากหอยแคลงนะ
เสาร์อาทิตย์นี้พี่จะต้องไปตามป่าชายเลนแบบพี่เขาเจอ
เดี๋ยวไปหาหอยแบบไหนป่าชายเลน
เนี่ยเขาบอกไงว่าเขาไปป่าชายเลนมาแล้วเจอหอยพอก
พี่ไปซื้อเอาตามแผงก็พอ ครับ